ปีนี้นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่น่าจะคึกคัก
น่าจะมีนักท่องเที่ยว หกหมื่นแปดหมื่น คนเลยค่ะ

จะมีเม็ดเงินสะพัด แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
บรรยากาศการเดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่คึกคักเลยค่ะ
มีทั้งประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
นักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่กันเป็นจำนวนมากนะคะ
ท่าอากาศยานเชียงใหม่รายงานจำนวนผู้โดยสารที่ไปใช้บริการล่าสุด
เฉลี่ยวันละ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน คน
ซึ่งสูงกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่มีผู้โดยสารเฉลี่ยประมาณวันละ สองหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่น คนค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับกับแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สอง
ก็บอกว่าปริมาณรถเริ่มใกล้เคียง ห้าหมื่น คันต่อวันแล้วนะครับ
มากกว่าระดับปกติในระดับ สี่หมื่น คันต่อวัน
แล้วก็คาดว่าปีนี้น่าจะมีจำนวนรถเฉลี่ยสูงสุดถึงวันละ หกหมื่น คัน
มากกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งอยู่ที่ระดับ ห้าหมื่น คันต่อวัน
ส่วนการเดินทางโดยรถไฟตอนนี้เชียงใหม่เขากำลังฮิตเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าจะมีรูปแบบรถไฟแบบใหม่ นอนสบายมี Wi-Fi บริการต่างๆ เหล่านี้เนี่ย
คนก็จองตัวไปกันเยอะเดี๋ยวไปดูเรื่องของการเดินทางโดยรถไฟหน่อยนะครับ
ประชาชนเนี่ยนี่อีกหนึ่งทางเลือกครับที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว

ซึ่งทางการบอกว่าการเดินทางโดยรถไฟนอกจากประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านแล้ว
นักท่องเที่ยวก็ใช้บริการจำนวนมาก
ตอนนี้นะครับยอดเฉลี่ยอยู่ที่วันละ สองพัน คนแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของสถานีขนส่งเชียงใหม่อาเขต
ปริมาณผู้โดยสารเฉลี่ยวันละกว่า สองพัน คน
ทำให้บริษัทขนส่งหรือว่าบขศต้องจัดรถเสริมทุกเส้นทาง
เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารนั้นตกค้างครับ
ขณะที่นายวิสูจน์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานเชียงใหม่ประเมินว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ
ร่วมเดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงหยุดยาวคือตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น คน
แล้วก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวกว่าวันละสองร้อยล้านบาท
เฉลี่ย สี่ วันประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเดินทางไปเที่ยวเนี่ย
นะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปได้เชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ
ซึ่งอัตราเข้าพักโรงแรมเชียงใหม่จำนวน สี่หมื่น ห้องเนี่ย
ล่าสุดก็มีอัตราเข้าพักเฉลี่ยร้อยละเก้าสิบ ถ้าเป็นโรงแรมในเมืองสูงกว่าร้อยละเก้าสิบห้า นะครับ
แต่ถ้าอยู่นอกเมืองซึ่งยังมีห้องพักเหลืออยู่บ้าง
แต่อัตราเข้าพักนั้นจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยละ แปดสิบถึงแปดสิบห้า แล้วครับ